คุณผู้ชมคะความร้อนแรงที่เราต้องติดตามตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจ สี่ วัน สี่ คืน สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภา
แล้ว ยี่สิบ เนี่ยลงมตินะคะ แหมเมื่อวานวันแรกนะคุณสืบสกุล ร้อนฉ่าเลย ครับ
ฟังเรื่องอะไรไปบ้างฮะเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องบ่อนพนัน
เรื่องของงบทหารต่างวาถะอะไรต่างก็ร้อนแรงจริงเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
และเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันกับประเด็นอื่นด้วยนะเกี่ยวกับข่าวการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตอนนี้อาจารย์สุภาพรออยู่ในสายแล้วนะคะติดตามในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งสวัสดีคุณบุ๊คท่านผู้ฟังครับ
เมื่อวานผ่านไปเป็นวันแรก ซึ่งเริ่มประชุมกันตั้งแต่เก้าโมงกว่า
เมื่อคืนนี้ไปเลิกเอาตอนตอนสักเที่ยงครึ่ง บรรยากาศและเนื้อหาเป็นยังไง
หลายคนก็คงได้ติดตามข่าวทางโทรทัศน์ เช้าขึ้นมาก็จะเห็นข่าวหนังสือพิมพ์พาดหัว
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ผมถึงบอกว่าวาระเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยต้องติดตาม
เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยทั่วไป
เราต้องติดตามควบคุมการควบคุมการกำกับรัฐบาลผ่านไปทางฝ่ายค้านก็เรื่องนี้แหละ
ทีนี้ถ้าจะว่ากันโดยบรรยากาศ ใครที่เป็นคนฟังหน้าใหม่หน่อย
หรือจะเริ่มติดตามการเมือง เริ่มติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
เป็นครั้งแรกแรก เมื่อวานคงคงตื่นเต้นหน่อยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
สภาผู้แทนประท้วงกันวุ่นวาย มีการโวยวายมีการเอตโล
แต่ว่าสำหรับคนที่ได้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จะเห็นว่านี่คือเหตุการณ์ปกติในสภา
การฟังอภิปรายในสภาก็เหมือนดูละครโรงใหญ่
แต่ละคนก็ได้รับบทบาทต่างกัน
คือนอกจากจะมีฝ่ายที่จะอภิปราย ฝ่ายชี้แจงแล้ว
ก็ยังมีฝ่ายที่เขากำหนดตัวไว้ว่า
ให้รับหน้าที่เป็นผู้ประท้วง
เพราะการประท้วงเนี่ย มันก็เป็นบทบาทหนึ่ง ของฝ่ายรัฐบาล
ที่ต้องการที่จะทำให้ฝ่ายค้านเสียสมาธิ คนบางคนเนี่ย
เตรียมการอภิปรายมาอย่างดีนะครับ เจอประท้วงเข้าบ่อย
เสียสมาธิไอ้ที่กำลังจะอภิปรายไหลลื่น
เนื้อหากำลังจะ ทิ่มแทงฝ่ายรัฐบาล พอเจอประท้วงก็สะดุด
อภิปรายไปอีกเจอประท้วงอีกทีสะดุดอีก
แล้วพอประท้วงกันปั่นปวน สุดท้ายขึ้นมา
คนที่กำลังเตรียมอภิปราย อยู่ดีๆเนี่ยสะดุดหยุดชะงัก
ไปไม่เป็นก็เยอะครับนั่งลงไปดื้อเลยก็มีบอก
จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะถูกประท้วง ฉะนั้นการประท้วง
มันจึงเป็นหน้าที่หนึ่งเราไปว่าเขาไม่ได้
แต่ว่าถ้าใครประท้วงน่าเกลียดก็ก็ถูกด่าหน่อย
แต่ว่าถ้าประท้วงโดยมีเหตุมีผลก็รับฟังได้
แต่ว่าอยากให้ถือว่าการประท้วงนั่นคือบทบาทหนึ่งของ
การประชุมสภาว่าโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วเมื่อวานที่ประท้วงกันดูเดือด
ที่เป็นข่าวทั่วไปหมดก็เรื่องระหว่างศิระเจนจาคะ
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ คือช่วงที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พูดถึงพรรคพลังประชารัฐ
เรื่องนั้นเรื่องนี้คุณศิระเจนจาคะก็ลุกขึ้น
ประท้วงให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนคำพูด
แต่ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ถอน ไม่ยอมถอน
ประธานขอให้ถอนก็ไม่ถอน ยื้อกันอยู่อย่างนั้น
ยื้อกันไปยื้อกันมาก็มีเสียงออกจากปาก คุณศิระตะโกนขึ้นมาว่า
แก่แล้วยังดื้อ ไม่ถอนคำพูดเพราะกลัวเสียหน้าหรือยังไง
จังหวะนั้นแหละที่เราได้เห็นและได้ยินพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
หันขวับไปทางคุณศิระบอกเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
โอ้โหฮือฮาเลยครับประโยคนี้ แต่ว่า สุดท้าย
พออารมณ์สงบสลดอติคลื่นลมสงบ
การอภิปรายก็เดินหน้าต่อไปได้ อันนี้ถือว่า
เป็นสีสันของสภา ถือว่ามีฉากบู๊สลับให้คนหายง่วง
ว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนเนื้อหาเนี่ย
เปิดฉากมาวันแรก ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไง
เหมือนสองคนยนต์ตามช่อง บางคนก็บอกว่า
ซักฟอกน้ำท่วมทุ่ง วันแรกไม่สมราคาคุย
อันนี้เป็นข่าวพาดหัวอยู่หนังสือพิมพ์บางฉบับ
ซักฟอกน้ำท่วมทุ่งเย้ยวันแรกไม่สมราคาคุย
แต่ว่าพอไปดูในบางฉบับเขาก็พาดหัวหน้าตื่นเต้นนะ
ยกแรกเดือด รัฐบาลปรสิต จัดหนักตู่สองวันติด
ทีนี้สองวันติดเนี่ย
อะไรที่จะเป็นไฮไลท์เมื่อวานเนี่ย น่าจะเป็นไฮไลท์ตรงที่ว่า
รุมถล่มบ่อน ที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เป็นคนอภิปราย
บิ๊กตู่ลุกโต้ไม่รับเงินชั่ว แล้วก็เปิดคลิปยันเสรีพิสุทธิ์บิดเบือน
อีกอีกอีกช่วงหนึ่งที่ดูเดือดเสรีพิสุทธิ์โชผัง
โยงใยเส้นทางเปิดบ่อน คือโชว์ให้ดูในฐานะที่เคยเป็นตำรวจและปราบบ่อน
ว่ากว่าบ่อนจะเปิดได้เนี่ย บ่อนจะต้องเอาเงินไปให้ใครบ้าง
จะต้องไปจ่ายใครจะต้องส่งสวยไปถึงไหน
รายได้ของบ่อนเป็นยังไง เดือนต่อเดือนได้มากน้อยแค่ไหน
ได้แล้วเอาไปแชร์ผลประโยชน์ให้ใครส่งเข้าไปถึงไหน
ก็เป็นทำให้คนได้ได้รู้ว่าอ้อนี่เส้นทางการเปิดบ่อน
ทีนี้ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กตู่มีอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เป็นการอภิปรายของคุณอมรรัตน์ ที่เป็นหัวข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้
จิกตูอำพรางคฤหาสน์ น้ำไฟฟรี จงใจหลบหนี
พรรคก้าวไกลย้ำปมบ้านหลวง
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเก่าที่เคยตั้งกระทู้
เคยอภิปรายกันในสภามาแล้ว เกือบจะไม่มีเนื้อหาใหม่
แต่ว่าที่มันเป็นเรื่องใหม่หน่อยก็คือว่า
คล้ายๆกับว่า คฤหาสน์หรือบ้านที่อยู่ในค่ายทหารเนี่ย
มันมีมันไม่ได้เฉพาะหลังที่เคยเป็นข่าว
แต่ว่าเหมือนจะมีอีกหลังหนึ่งที่ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมา
แล้วก็ใช้น้ำใช้ไฟฟรีอันนี้ต้องพิสูจน์กัน
ต้องพิสูจน์กันเป็นประเด็นเก่าครับ
เป็นประเด็นเก่าประเด็นเดิมแล้วนำมาขยี้แผลใหม่
ฉะนั้นถ้าภาพรวมทั้งวันเมื่อวานเนี่ย ที่กล่าวหา
พลเอกประยุทธ์ไว้ด้วย ด้วยญัตติที่ดูเดือดรุนแรงเนี่ย
ยังไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องใหม่ ที่จะทำให้เห็นว่านี่แหละ
พลเอกประยุทธ์ทำผิดพลาดเป็นไปตามญัตติ
แต่ว่าต้องตามดูวันนี้ต่ออีกวันหนึ่งวันนี้ก็เริ่มมาแต่เช้าเรื่อง
เหมืองอัคราเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วตอนนี้คุณชยาพรหมา
ก็อภิปรายถึงเรื่องการบริหารงบประมาณที่ผิดพลาดล้มเหลว
เป็นผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ ซึ่งการอภิปรายเรื่องเกษตรกิจเนี่ย
มันก็ไม่ไม่ได้ดูเดือดหรอกครับมันเป็นมันเป็นเรื่องของเทคนิค
มันเป็นเรื่องของตัวเลขมันเป็นประเด็นที่บางทีคนฟังก็เข้าใจยาก
ฉะนั้นวันนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะดูเดือดเพิ่มเติม
ที่เกี่ยวข้องกับพลเอกชวลิตพลเอกประยุทธ์
แต่ว่าช่วงของการอภิปรายที่น่าจะเป็นไฮไลท์
ในช่วงบ่ายหรือหลังจากนี้ไปก็คือ การอภิปรายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย พรรคก้าวไกลเขาเงื้อหมัดค้างไว้ทีหนึ่งแล้วนะ
เพราะเวลาอภิปรายไม่มี แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าพรรคก้าวไกลเขา
เขาหมายมั่นปั้นมือ แล้วเขาบอกเขามีบัตรเด็ด
ที่จะอภิปรายพลเอกประวิตร
แล้วถ้าย้อนไปดูถ้อยคำที่ฝ่ายค้านยื่นยัตติต่อพลเอกประวิตร
ก็ดูเดือดนะครับ ญัตติที่ยื่นอภิปราย
พลเอกประวิตรเขียนว่าทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญ ใช้กฎหมายเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและฝ่าฝืน
ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันนี้ก็
ญัตติก็ดูจะกินความกว้างมาก ฉะนั้นจะตามดูว่าจะมีข้อมูลอะไรครับ
ที่จะโชว์ออกมาให้เห็นว่านี่แหละ แบบนี้แหละที่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
อะไรล่ะที่จะใช้กล่าวหาว่าใช้งบประมาณของรัฐ
สร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้ตัวเอง ตรงไหนล่ะที่จงใจปฏิบัติหน้าที่
ขัดรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่ ผู้อภิปรายโดยเฉพาะของพรรคก้าวไกลเนี่ย
จะต้องทำให้เนื้อหาตรงปก ให้เนื้อหาตรงกับญัตติ
ส่วนบรรยากาศในช่วงของการ อภิปรายพลเอกประวิตรนั้นให้เตรียมรับว่า
จะเป็นช่วงอภิปรายที่จะมีการประท้วงกันอุตลุดแน่นอน เพราะว่า
พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค ฉะนั้นเป็นไข่ในหินของบรรดาสสทั้งหลายที่จะต้องช่วยกันปกป้อง
มันจะมีทั้งนักประท้วงมืออาชีพ มีทั้งนักประท้วงที่ประท้วงเพื่อหารายได้
ที่เขานินทากันว่าประท้วงหาค่าขนมเนี่ย ฉะนั้นอยากจะบอกว่า
ในช่วงที่มีการตรวจสอบกันแบบนี้ นึกจะประท้วงนึกจะขัดขวางการอภิปรายก็
ก็เกรงใจชาวบ้านบ้างเถอะครับเพราะว่า นานๆถึงจะมีการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจกันทีหนึ่ง อ่าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
และหลังจากนี้ไปเราก็ลองติดตามดูครับว่า
บ่ายนี้จะมีทีเด็ดอะไรในสภาครับ ขอบคุณนะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ